หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะมือโพสต์แปดคนค่ะ
ได้รับการประกันตัวด้วยวงเงินคนละสองแสนบาท

แต่ว่ายังมีอีกสองคนนะคะที่จะต้องดำเนินคดีต่อตามมาตรา
ซึ่งเป็นความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ
วันนี้ค่ะทหารได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนนะคะ
ส่งให้ตำรวจกองปราบรามดำเนินคดีแล้ว
ขณะที่ตำรวจก็เตรียมนำตัวไปขออำนาจศาลทหารฝากขังค่ะ
พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบราม
สอบปากคำนายหฤทธิ์มหาทนและนางสาวนัทธริกาวรธัญวิทย์
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารทหารกรุงเทพ
ข้อหามินสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
นานกว่า สี่ ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะนำตัวไปขออำนาจศาลทหารฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง

นายวิญญติชาติมนตรีทนายความเปิดเผยว่า
วันนี้จะขึ้นเบิกความต่อสาร
เพื่อขอให้ศาลนั้นเห็นใจจำเลยทั้งสองคน
และอนุญาตประกันตัวตามสิทธิพื้นฐานของประชาชนที่ควรจะได้รับ
เนื่องจากผู้ต้องหาไม่มีพฤติการหลบหนี
และมีที่ทำงานเป็นหลักแหล่งค่ะ
อีกทั้งอยากให้มีบรรทัดฐานการประกันตัวเหมือนกับนางสาวพัฒนรีชาญกิจ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารทหารกรุงเทพ
ในข้อหามินสถาบันเบื้องสูงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ที่ได้รับการปล่อยตัวไปก่อนหน้านี้
เบื้องต้นค่ะได้ยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวคนละ ห้าแสนบาท
ซึ่งหลังสอบปากคำเจ้าหน้าที่ก็จะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ไปขออำนาจศาลทหารฝากขังผลัดแรก สิบสอง วันนะคะ
สำหรับนายหริตมหาทนและนางสาวนัทธริกาวรธัญวิทย์
ถูกสารทหารกรุงเทพอนุมัติออกหมายจับ
ในข้อหาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ

และพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิด
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้า
ซึ่งตำรวจพบข้อมูลประวัติการสนทนาทางโซเชียลมีเดีย
ที่มีการก้าวล่วงสถาบันเบื้องสูง
โดยพลตรีวิจารณ์จดแตงหัวหน้าฝ่ายกฎหมายหน่วยเฉพาะกิจ
ได้แจ้งความร้องทุกข์ในข้อหามินสถาบันเบื้องสูง
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาค่ะ